ทีนี้ก็มีแนวคิดนะครับว่าอยากจะเปลี่ยนชุดให้กับน้องๆจากเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูครับอา
เพราะว่าน้องบางคนอยากจะเป็นนักบินอวกาศก็มีน้องบางคนอยากเป็นคุณครูเป็นทหารเป็นตำรวจก็มีเหมือนกัน
เรื่องนี้ครับเจ้าอาวาสวัดศรีอุทัยพระครูบุญโฮมสุกาโม
เล่าให้ฟังว่าจะมีการเตรียมทำพิธีเปลี่ยนชุดให้กับน้องๆโดยเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยรับประสานมาว่า
มีผู้ใจบุญจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับเด็กๆตามความฝันของแต่ละคนครับ
แล้วพอไปถามผู้ปกครองว่าอนุญาตหรือเปล่ายินยอมหรือเปล่าผู้ปกครองก็เห็นด้วยและยินยอมกับเรื่องนี้ครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างเสนอเรื่องไปยังกระทรวงวัฒนธรรมที่ดูแลเรื่องพระราชพิธี
ซึ่งหากได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนได้เนี่ยและชุดถูกส่งมาถึงก็จะเปลี่ยนให้น้องทันทีครับ
แต่หากการเปลี่ยนชุดทำไม่ได้ก็จะไม่ทำนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูชุดตัวอย่างชุดตัวอย่างของน้องๆเขาเพื่อสานอาชีพในฝัน
ที่อนาคตเนี่ยอยากจะเติบโตเป็นอาชีพต่างๆนี่ฮะคุณผู้ชมอันนี้เป็นนั่นเป็นชุดตำรวจนะครับ
มีชุดตำรวจชายทั้งไซส์ สามถึงสี่ ขวบมี ห้า ชุดด้วยกัน ชุดทหารก็มีคุณผู้ชมฮะมี สาม ชุดนะ ชุดคุณหมอผู้ชายก็มีเหมือนกันครับ ห้า ชุด ค่ะ
แล้วก็มีชุดครูผู้หญิงก็มีชุดอวกาศเด็กก็มีครับ ชุดเด็กเล็กแรกเกิดก็มีเหมือนกันชุดตำรวจก็มียศผู้หมวดแล้วก็มีที่ญาติเตรียมมาเองอีกหนึ่งชุดด้วยครับ
ส่วนเด็กฝาแฝดสี่ขวบเนี่ยมีความฝันอยากจะเป็นนักบินอวกาศซึ่งชุดนักบินจะเป็นชุดสีส้มนะครับไซส์ สำหรับเด็กสี่ขวบ ค่ะ
แล้วก็จะมีแฝดอีกคู่หนึ่งอีกคนหนึ่งอยากจะเป็นตำรวจครับเป็นชุดตำรวจของเด็กไซส์สี่ขวบเหมือนกันแล้วก็มีชุดผู้ใหญ่สามชุดเป็นชุดไทยครับ
เป็นชุดไทยสองชุดนะ แล้วก็ชุดนักกีฬาหนึ่งชุดด้วย ด้านพันตำรวจโทสันติชัยศรีใหม่และนางสาวลลิตาศรีใหม่ครับเป็นสองสามีภรรยาเจ้าของร้านนางตาช็อป
ด่วนมาเลยนะ เพื่อให้ตัดชุดยูนิฟอร์มเด็ก สิบเก้า ชุดด้วยกัน แล้วพอทั้งคู่ ค่ะ
ทราบว่าเป็นชุดที่จะตัดเพื่อส่งน้องจากเหตุการณ์ที่จังหวัดหนองบุรมภู
ทางร้านเขาตัดให้ฟรีครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย อืม

ใช่ครับ แล้วตอนนี้กำลังเกณฑ์กำลังคนที่มีเพื่อเร่งดำเนินการให้ตัดให้ให้เสร็จทันครับใช่ ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยทั้งคู่ก็คือเจ้าของร้าน
แสดงความเสียใจไปกับครอบครัวผู้สูญเสียจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะครับเนี่ย
แล้วก็คุยกับเจ้าของร้านนะเจ้าของร้านบอกว่าชุดที่ตัดยากมากที่สุดเนี่ย
ก็คือชุดตำรวจของน้องที่เสียชีวิตอยู่ในคัน
เพราะอันนั้นน่ะเล็กกว่าทุกชุดเลย
ไซส์ก็ต้องคำนวณมาจากน้ำหนักของน้อง
แล้วอย่างที่บอกค่ะเนี่ยคืออยากทำให้น้อง
ส่งน้องไปเป็นเทวดานางฟ้า บนสวรรค์ครั้งสุดท้ายนะคะครับ
นี่มีป้ายติดผู้พันรุ่นจิ๋วด้วยนะครับ อืม